นมถั่วเหลืองรสหวานคลาสสิกรสดีแบบดั้งเดิม

ของผมก็แลคตาซอยเหมือนกันครับผม
อันนี้สูตรไฮแคลเซียมครับผม

เวลาจ่ายกับข้าวไม่ได้จ่ายนม

นะ เอาล่ะงั้นเป๊กจะเฉลยที่รสหวานคลาสสิก เอานี้ค่ะ
ที่พี่อินไม่ได้เลือกค่ะราคาอยู่ ครับผม

นะคะราคาอยู่ที่
สามสิบ สี่สี่สามสิบ

ที่ชาเขียวนี่นะฮะเอาล่ะ
และนี่คือสินค้าที่พี่อินเลือกค่ะ

ถูกกว่า
เฮ้ย ถูกกว่าครับ

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

สะสมไปแล้ว สี่พัน บาท

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ถามเลยค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เอาล่ะช่วงนี้เห็นกำลังหุ่นดี

ขวดแรกค่ะน้ำมันทานตะวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งลิตร
ขวดที่สองน้ำมันคาโนล่าร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งลิตร

น้ำมันมะพร้าวสำหรับปรุงอาหาร

ไม่ใช่ คาโนล่า ไม่ได้ คาโนล่ามันคืออะไรพี่อิน
ไม่รู้แต่ว่าที่แน่น้ำมันมะพร้าวเนี่ย

ดีมากแล้วก็แพงมาก

ถ้าน้ำมันมะพร้าวถูกสุดก็คือมันเป็นผลิตภัณฑ์
มีทางเลยมาฆ่าเลย
ไม่ถ้ามันแพงสุดก็คือมันก็คือของบ้านเราเลยนะ

อันนี้รู้เรื่องรู้จริงเพราะว่าบ้านอยู่ใต้ไง อะโอเค

ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบหก
และน้ำมันทานตะวันเบิกบานในยามเช้า

และน้ำมันทานตะวันนะคะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุ

ข้อต่อไปค่ะพี่อินจำนวนเงินเพิ่มขึ้น

ข้อต่อไปค่ะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
คำถามเหมือนเดิมเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
น่ากลัวนะร้านเราเนี่ย ผมว่าดีกว่าบอกให้เจ๊เนี่ยเปลี่ยนจากมินิมาร์ทขายของเนี่ย

เปิดร้านเช่ามึงซื้อเครื่องเล่นมาขายก่อนดีกว่าไหม

คนทำงานก็ต้องจัดร้าน
คนหรือม้าหมุนนะฮะหมุนอยู่นั่นแหละ
ไม่ใช่มานั่งกินแรงเพื่อน
พี่บอลชอบว่าระเบิดหลายทีแล้วนะ

เป๊กรู้ไหมว่าเขาไปเข้าคอร์สมาแล้ว
ทุกวันนี้เป็นผู้เป็นคนได้เพราะไปส่งไปเข้าคอร์ส

เอ้ย เขามี
ที่ให้ไปขี่ม้าแล้วแบบทำให้สมาธิดีขึ้น
อยู่อ๋อ ใช่ ใช่

คนอ้วนๆถ้าจะลดความอ้วนเนี่ยไปขี่ม้า

เฮ้ยขี่ม้าแล้วลดน้ำหนักได้จริงเหรอคะ
นะนำวิธีแนะนำ ก็เมีย

สิบ ให้ไปขี่ม้าอาชาบำบัด

โอ้

โอ้โห เล่นไม่เป็นน่ะ

ความอบอุ่นเป็นยังไงไม่เคย

เคยประสบแต่ความเหงาก็ เท่านั้นมาเป็นลูกบิด
มีชีวิตอยู่ไปแค่วัน

เป็นขอทานทรมานหิวจุงเบย

มาหาเพื่อนครับ มาซื้อน้ำเลยมีขันด้วยพี่
เอาน้ำอะไรนะครับมีหลาย
ไม่ใช่ครับ มาหาเพื่อนเก่าครับ
เพื่อน เก่าเฮ้ยไอ้น้อง เพื่อนเก่า
ที่นี่มันมันไม่มีระดับเพื่อนน้องหรอกพี่บอกให้

แถวนี้มันย่านกังนำไฮโซเขาอยู่
ย่ากังนามเขาเกาหลีครับ

ที่นี่ก็คน high class น้องไม่ใช่คนไฮโลอย่างน้อง

ผมไม่ได้ขอครับ แต่ผมอยากมาหาเพื่อนผม
กูไม่ใช่เพื่อนมึงนะ ไม่ใช่

น้องรู้จักรู้จักพี่เบิร์ดเหรอ ครับ

รองเท้าหนังแก้วมันแวบเลยพี่
คุณนพเดชนะสิจะมาชวนเล่นหุ้นอีกแล้วมั้ง น่าจะใช่
นพเดชเชิญครับ ครับ ชื่อนพเดชนะครับ คุณนพเดช ไหนคุณนพเดชอะ นี่ไง นี่เพื่อนพี่ นี่คนหรือถุงขยะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้ามา อืมนี่ก็สาบช้างเหรอเนี่ย สกปรกอะ จำจำ

ไอ้นี่ลูกล่อลูกชนดี อะ เออ

เขาเรียกว่าขันหลายทีแล้วล่ะครับคุณบอล
แหมตอนนี้ไปพักกันสักครู่
ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อ
พร้อมกับโจทย์คำถามข้อที่สี่ของคุณอินครับ